ช่วงนี้มาติดตามประเด็นกีฬานะคะ
วันอังคารที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะ
สำหรับอีกหนึ่งนัดสำคัญของทีมชาติไทย
ในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้าย
กดดันเพราะว่าตอนนี้ทีมชาติไทยยังไม่มีคะแนนเลยนะคะ
แล้วก็จะพบกับทีมชาติออสเตรเลียถือว่าเป็นงานหนักด้วยนะคะ
ซึ่งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองค่ะหัวหน้าผู้ฝึกสอนบอกว่า
ออสเตรเลียชุดนี้นะคะไม่ได้มีจุดเด่นเพียงลูกกลางอากาศเท่านั้นนะคะ
แต่ก็เชื่อมั่นในนักเตะทีมชาติไทยค่ะ
ความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยชุดเตรียมแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้าย
โซนเอเชียและฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพัน
กิติศักดิ์เสนาเมืองนะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
พูดถึงออสเตรเลียคู่แข่งในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่ ห้า
กับทีมชาติออสเตรเลีย สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ
บอกว่าออสเตรเลียเป็นทีมที่มีผู้เล่นรูปร่างสูงใหญ่ค่ะ
แม้ว่าในสี่นัดแรกจะมีจุดแข็งเรื่องของลูกกลางอากาศ
แต่ตนนั้นมองว่าออสเตรเลียมีคุณภาพหลายด้านนะคะ
รวมทั้งความแข็งแกร่งในการปะทะความเร็วของนักเตะ
รวมถึงประสบการณ์ด้วยเพราะว่ามีผู้เล่นหลายคน
ค้าแข้งในลีกของยุโรปค่ะ
ส่วนการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะในเกมนัดนี้นะคะ จะประกาศวันนี้ค่ะ
ส่วนนักเตะลุยศึกอาเซียนคัพประกาศในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ
สำหรับฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
รวมทั้งฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันสิบหก นอกจากจะมีผลต่ออันดับโลกแล้วนะคะ
มาเป็นเกณฑ์ในการกำหนดโคต้าค่ะ
ซึ่งจะประกาศ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ
ขณะที่ทีมไทยต้องลุ้นโคต้า หนึ่งบวกสอง กับฮ่องกง
หลังจากที่ทีมไทยมีคะแนนสะสมลีกอยู่อันดับที่ ห้า ของโซนตะวันออกนะคะ
มีคะแนนอยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง คะแนน
ส่วนฮ่องกงค่ะอยู่อันดับที่หกนะคะคะแนน สามสิบสองจุดห้าหกห้า คะแนน
ซึ่งคะแนนที่จะชี้วัดโคต้านี้ก็คือคะแนนสะสมฟีฟ่า
ของเกมที่ไทยจะพบกับออสเตรเลียรวมทั้งอาเซียนคัพสองเกมแรก
คือไทยพบอินโดนีเซียและไทยพบกับสิงคโปร์ค่ะ
ซึ่งทั้งนี้นะคะหากทีมชาติไทยเก็บชัยชนะอย่างน้อยหนึ่งนัด
และเสมออีกหนึ่งนัดในอาเซียนครับ
จะสามารถยึดโคต้าหนึ่งบวกสองไว้ได้ทันทีค่ะ
แต่หากไม่สามารถทำได้ก็ต้องมาลุ้นคะแนนกับฮ่องกงนะคะ
ซึ่งหากผลงานทำได้ดีก็จะมีโอกาสที่ไทยนั้นจะเสียโควต้าหนึ่งบวกสองให้กับฮ่องกง
แล้วก็จะเหลือโควต้า หนึ่งบวกหนึ่ง แทนค่ะ
ด้านความพร้อมของทีมชาติออสเตรเลียคู่แข่งของไทยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะอันเจลอสปอสเตโกกลูกุนซือใหญ่นะคะ

หลังจากเดินทางมาเก็บตัวที่ไทยตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์นะคะ
รวมทั้งการรับส่งบอลและขึ้นเกมจากริมเส้นเป็นหลัก
ใช้เวลาการฝึกซ้อม สอง ชั่วโมงค่ะ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายระหว่างไทยกับออสเตรเลียนะคะ อังคารนี้แล้วนะคะ หนึ่งทุ่มตรงที่ราชมังคลากีฬาสถาน
ก็เป็นการอนุญาตให้กองเชียร์เข้าไปเชียร์ได้
แต่ว่าจะต้องตรวจเรื่องของอุปกรณ์ก่อนนะคะ